ค่ะเอาไปต่อที่เรื่องนี้ที่ก็มากดีกว่าคุณ ค่ะ
หลายคนจะสังเกตนะว่าตุ๊กกี้สุดารัฐเออพักนี้
ห่างหายจากรายการในช่องต้นสังกัดของตัวเองไปค่ะ
ว่าเป็นการขายปลาร้าแล้วก็ร้านของเขาปิ้งย่างของเขาแค่นั้นเอง
แฟนก็เลยบ่นคิดถึงว่าเอ้ยเป็นยังไงมายังไง
บางกระแสชาวเน็ตเขาบอกอย่างนี้ว่าเอ้ย
อาจจะโดนพักงานหรือเปล่าตัวเธอเพราะว่าไม่ค่อยได้เห็นเลยคุณ
เพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยโพสต์คำคมบ่อยบ้างก็ตัดเพาะนะคะ
ก็เพิ่มกำลังใจให้ตัวเองบ้างจนชาวเน็ตจับไปโยงนะ
กำลังตัดเพาะเรื่องถูกพักงานแน่เลยเนี่ยโอ๊ย
แล้วก่อนที่จะพากันมโนไปต่างนะคุณขอสต๊อปไปก่อนค่ะ
ตลกสาวก็แตะเบรกดังเอี๊ยดเลยนะคะด้วยการโพสต์เฟซบุ๊คส่วนตัว
เป็นภาษาอีสานบ้านเกิดค่ะใจความก็ได้ประมาณนี้นะคะ
อดความมาเป็นภาษาภาคกลางไม่รู้ว่าใช่หรือไม่ใช่
ขอด่าไว้ก่อนอ่านคอมเมนต์แล้วมีแต่คนเก่ง
เราถามหน่อยคุณสบายดีแล้วเหรอ งงจริง ชาวเน็ต
ฉันขายปลาร้านะทุกคนรวยรวยสงสารจัง
ถ้าฉันออกจากชิงร้อยฉันก็อดสนุกอดหัวเราะสิ
หยุดพักไม่ได้เหรอติดธุระไม่ได้เลยเหรอ
ไปเดินสายไม่ได้เลยหรือยังไงอย่าดุด่ากันเลยเออรักกันรักกัน
ฉันยังไม่ได้ด่าคุณเหมือนที่คุณด่าฉันเลยสงสารตัวเองจริง
รับคำติชมแต่คำด่าล้วนทำให้มันกินข้าวไม่ลงอะแล้วก็ฮ่านะคะ
ข่าวดีทำไมไม่ลงนะขายปลาร้าขายปลาร้าช่วยลงหน่อยช่วยลงหน่อย
นี่แหละนี่แหละสิ่งที่ฉันทำให้รวยนะคะ
ซึ่งก็มีแฟนคลับเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันมากมายเลยค่ะคุณ
เออนะคะคนเราก็มีหลากหลายที่อยากจะทำอะไรอย่างนี้เนาะ
ก็มีการขายปลาร้าก็มีการขายปิ้งย่างบ้าง
ซึ่งเป็นธุรกิจส่วนตัวของทางครอบครัวของคุณตุ๊กกี้เขา

แต่จริงที่ชาวเน็ตเขาจับตามองเนี่ย
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยรายการทางต้นสังกัดของคุณตุ๊กกี้เอง
เขามีรายการอื่นที่ดังกว่าชิงร้อยชิงล้าน
ซึ่งมันก็เลยถูกจับตามองว่าบรรดาสามช่านะคะ

เขาจะต่อสัญญากับทางต้นสังกัดเดิมหรือไม่
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยงานค่อนข้างที่จะลดน้อยถอยลงไป
ถ้าสังเกตให้ดีจากทางหน้าจอนะคุณผู้ชม